ก่อนที่จะเล่นบอลโลกรอบคัดเลือกนะครับในช่วงปลายปีนี้การประกาศรายชื่อนะครับ
เบื้องต้นสามสิบรายชื่อจากการพูดคุยกัน
มันมีปัญหาทับซ้อนกันระหว่างรายชื่อนักเตะที่อยู่ในข่ายติดชุดใหญ่
กับนักเตะที่สามารถเล่นได้นะครับ
ซึ่งมันคาบเกี่ยวกับสี่เศร้าที่จีนพอดี

ซึ่งรายการดังกล่าวเป็นรายการสำคัญที่จะคัดทีมเข้าสู่รอบสุดท้าย

แต่แน่นอนก็ต้องใช้ผู้เล่นตัวหลักเพื่อเตรียมทีมเหมือนกัน

โดยจากการประชุมก็ทำให้ผู้เล่นนะครับที่อยู่ในข่าย
ตามที่สมาคมนั้นอยากให้แยกชุดให้ชัดเจน
ก็มีรายงานนะครับว่าในข่ายที่มีโอกาสติดรายชื่อ สามสิบ คนสุดท้ายของศึกชัยนาทคัพชุดใหญ่
ก็มีรายชื่อของสุประชัยใจเด็ดกองหน้าจากบุรีรำ
วรชิตกณิตศรีบำเพ็ญกองกลางจากชนบุรี
อานนท์อมรเลิศศักดิ์กองกลางจากแบงคอกยูเนเต็ดนะครับ
ซึ่งทางโคชโตยศิริษักยอดญาติไทยนะครับ
ก็บอกว่าไม่ใช่ปัญหาครับทีมไม่มีผู้เล่นเหล่านี้
ก็ยังมีผู้เล่นคนอื่นสามารถทดแทนได้สบาย

ชัยนาคครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสดให้แฟนๆนั้นได้รับชมมาแน่นอน
มีนาคมนี้ครับทีมไทยเจอกับจีน
นาฬิกาสามสิบห้านาทีเริ่มเข้าสัญญาณถ่ายทอดสดนะครับ

เราถ่ายทอดโปรแกรมของทีมไทยก็ต้องลุ้นกันนะครับ

ก็ถ่ายทอด สิบสี่นาฬิกาสามสิบห้านาทีแต่ถ้าเกิดว่าเราเข้าชิงชนะเลิศนะครับ
ก็ถ่ายท่อ สิบแปดนาฬิกาสามสิบห้านาทีครับ ไปดูความพร้อมของบุรีรัมย์ครับ
แชมป์ไทยลีกลงฝึกซ้อมทันทีนะครับในช่วงเย็นหลังจากเดินทางถึงญี่ปุ่น
เพื่อเตรียมสู้ศึก เอเอฟซีแชมป์เอสลีกในรอบแบ่งกลุ่ม
ซึ่งมีดีกรีเป็นแชมป์เอ็มเพอร์เลอร์ครับนะครับเมื่อดูการที่แล้ว
จะแข่งขันกับวันพุธที่หกมีนาคมนี้ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาไทย
คุณเนวินชิดชอบประธานสโมสรครับตัดสินใจปรับโปรแกรมจากการออกไปซ้อมที่สนาม
มาเป็นการวอร์มเบาในโรงแรมที่พักแทน
เพื่อหลีกเลี่ยงอาการป่วยของลูกทีมก่อนเกมสำคัญ
จากว่าอากาศที่เมืองไซตามะค่อนข้างจะหนาวเย็นครับ
อุณหภูมิเฉลี่ย แปด องศาเซลเซียส
แล้วก็มีฝนตกเกือบทั้งวันนับตั้งแต่เดินทางมาถึงครับ
เมื่อมาเจอฝนด้วยเนี่ยเราก็ตัดสินใจว่าเราจะไม่ไปซ้อมอัลดอร์
เพราะว่ามันร่างกายวิกพักผ่อนไม่เพียงพอ
มันจะทำให้เด็กมีโอกาสเป็นไข้ได้
เพื่อให้ความแข็งแกร่งของร่างกายแล้วก็ความพร้อมของร่างกายเนี่ยมันสมบูรณ์เต็มที่
เราก็จะอยู่ในสภาพร่างกายที่มีความพร้อม